ความเครียดนะคะตอนนี้หลายอย่างปัญหารุมร้าวนะคะ
บางคนก็มีอาการเครียดที่ปฐุมธานีค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งตกงานแล้วเขาก็เครียดนะคะ
ปีนป้ายบอกทางปีนขึ้นไปเนี่ยค่ะ
นี่ต้องไปเอาเบาะมาลองแล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมไปช่วยเหลือนะคะ
ปรากฏว่าข้างล่างเนี่ยมีรองเท้าแล้วก็มีใบกระท่อมอยู่ถุงหนึ่ง

อันนี้คือที่ปทุมธานีนะคะตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
กู้ชีพนะคะของเทศบาลนครรังสิตต้องไปดูเลยค่ะ
ครับ นะคะผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ที่อำเภอธัญบุรีความสูงตรงจุดนี้ประมาณห้าเมตร
ข้างล่างเนี่ยเขาก็เจอรองเท้าเนี่ยค่ะแล้วก็ถุงกระท่อม
ก็คาดว่าเป็นของคนที่อยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะนะคะ
ปีนขึ้นไปอยู่จุดที่สูงประมาณสามเมตร
ก็ต้องตะโกนเกลี้ยกล่อมกันให้ลงมานะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คือลักษณะแหม่มือลอยอะ
อยู่ในอาการเหม่อไม่พูดไม่จากับใครด้วย
ข้างล่างก็ต้องเอาเบาะลมมากางเอาไว้
อีกด้านหนึ่งก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไป
ไปจับขาผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วเกลี้ยกล่อมอีกครั้งหนึ่ง
เป็นชั่วโมงค่ะไปเกลี้ยกล่อมเป็นชั่วโมง
ผู้ชายคนนี้เนี่ยกระโดดลงมาที่เบาะลมนะคะ
ก็มาพูดคุยสอบถามนะคะชื่อว่านายวุฒิวัฒน์ดาแมง
บอกว่าตกงานมานานแล้วไม่รู้จะไปไหนเครียดนะคะ
ตัวเองก็เป็นโรคประสาทด้วยอยากจะให้พาไปโรงพยาบาล
อันนี้คุณผู้ชมดูดูนาทีที่เขาลงมา
เนี่ยค่ะกระโดดลงมาแล้วค่ะ ลงมาตรงเบาะลม
เตรียมเอาไว้รองรับตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนขึ้นไป
เกลี้ยกล่อมด้วยจับขาด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะก็ลงมาอย่างปลอดภัยนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็นำกำลังมาแล้วก็ พาไปดูแลต่อไปค่ะ